คุณผู้ชมครับมาติดตามคดีผู้ใหญ่บ้านนะครับ
รัวห้านัดฆ่าอดีตสมาชิกอบตหนองปลือที่ชนบุรีจนเสียชีวิตนะครับ
เรื่องนี้ครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับก็ใช้อาวุธคาดว่าสาเหตุเนี่ย
จากผู้ใหญ่บ้านนั้นโกรธแค้น
ที่มีการร้องเรียนเรื่องน้ำปลาปลาไม่ไหลต่อหน้าผู้คน
ทำให้เกิดความอับอายนะครับอันนี้ขออภัยที่จังหวัดตรังนะครับ
จากเหตุนายถาวรเจริญสุขอายุ ห้าสิบสอง ปี ถูกนายสมศึกแก่นแก้ว
หรือว่าผู้ใหญ่ด้วงใช้อาวุธปืนยิงจนเสียชีวิต
ตำบลหนองปลืออำเภอรัศดาจังหวัดตรัง
โดยทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้นำศพมาบำเพ็ญกุศล
ท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้านะครับ
นางจีราเจริญสุขอายุ สี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังบอกว่าคือเมื่อสามเดือนที่ผ่านมา
สามีของเธอแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วงนะครับ
เคยมีปัญหากันเรื่องของการร้องเรียนน้ำปลาปลาไม่ไหล
มีการร้องเรียนต่อหน้าผู้คนทำให้ผู้ก่อเหตุ
หรือว่าผู้ใหญ่บ้านอับอายแล้วก็มีปากเสียงกันรุนแรง
แต่คราวนั้นเรื่องก็จบไปเรื่องก็เงียบหายไปนะครับ
จนกระทั่งวันเกิดเหตุสามีของเธอได้ขับขี่รถจักรยานยนต์
ออกจากบ้านไปที่ร้านค้าซึ่งห่างจากบ้านไปประมาณสี่ร้อยเมตร
บอกว่าจะไปซื้อของโดยเธอได้ยินเสียงปืน
และมีคนแจ้งมานะครับว่าสามีเธอนั้นถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
ก่อนที่สามีนั้นจะเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ตัวภรรยาเสียใจมากเพราะว่าสามีถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าผู้ใหญ่บ้านจะลงมือฆ่าลูกบ้านได้อย่างโหดเยี่ยมนะครับ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุเองก็คือผู้ใหญ่ด้วง
หลังก่อเหตุได้เข้าไปมอบตัวแล้วนะครับแต่กลัวว่าจะได้ประกันตัวในชั้นศาล
ซึ่งตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เกรงเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
เนื่องจากผู้ก่อเหตุมีนิสัยเป็นคนชอบข่มขู่ไม่ยอมคนแล้วก็ชอบดื่มสุราเป็นประจำ
แล้วก็ยังมีพฤติกรรมชักปืนออกมาขู่ออกมาโชว์ตอนเมาด้วยนะครับ
ทางด้านของนายสัมพันธ์คงเพชรอายุ เจ็ดสิบ ปีนะครับซึ่งเป็นพี่ชายของภรรยาผู้เสียชีวิต
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ได้นั่งอยู่กับผู้เสียชีวิตหน้าบ้านนะครับ
ก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะขับรถออกไปเพียงแค่ ห้า นาที
เพราะว่าจริงแล้วนะครับผู้เสียชีวิตเองเขาจะไปซื้อยาเส้น
ก็บอกทั้งภรรยาแล้วก็บอกทั้ง พี่ภรรยาว่าจะออกไปซื้อของ
แต่แป๊บหนึ่งนะครับที่บ้านก็ได้ยินเสียงปืนแล้วก็รู้ว่าถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ตอนที่รู้ข่าวรู้สึกตกใจมากสำหรับผู้เสียชีวิตเองนั้นเป็นคนนิสัยดี
ชอบช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็ช่วยเหลือชุมชนอยู่เสมอ
แม้ไม่มีตำแหน่งเป็นสมาชิกอบตแล้วเพราะตอนนี้เป็นแค่อดีตสมาชิกอบตนะครับ
แต่ก่อนหน้านี้ผู้เสียชีวิตก็ช่วยเหลือชาวบ้านเป็นประจำ
แล้วก็ไม่เคยเล่านะครับว่ามีปัญหาอะไรกับใคร
ทีนี้แหละครับก็เลยขอให้ตำรวจดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมให้ถึงที่สุดนะครับ